มันต้องชนะเพราะว่าไม่ชนะนี่ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับในเกมนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเกมที่กดดันในทุกๆฝ่ายโค้ชนักเตะนะครับฝ่ายบริหารด้วยแล้วก็แฟนบอลทุกคนก็คาดหวังนะครับไม่รู้ล่ะจะออกมาสวยงามหรือเปล่าแต่ก็เชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่ในเกมนี้ไม่แตกต่างจากนัดกับจีนครับ แต่วิธีการสำคัญที่สุดนะครับ
ทีมชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเหมือนกัน
ของสิงคโปร์ครับเป็นคนญี่ปุ่นนะครับก็คือ
แล้วก็ยังเล่นได้ตามแท็กติกยอดเยี่ยม
สิงคโปร์การเล่นเกมลุกแล้วก็รับเนี่ยจะพยายามให้ละเอียด
แล้วก็รอบครอบเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็จะใช้ประโยชน์จากการลงเล่นในบ้าน
ความคุ้นเคยกับสนามแล้วก็เสียงเชียร์กดดันใส่ไทย
หลังจบงานแถลงข่าวก็เดินทางไปซ้อมนะครับ
ศึกษาการเล่นของสิงคโปร์แล้วแต่คงต้องวัดจากเกมที่แข่งขันกัน
โดยภาพรวมไม่ใช่มองเพียงแค่เกมที่สิงคโปร์แพ้เกาหลีใต้เท่านั้น
ก็เป็นทีมที่มีแนวทางการเล่นชัดเจนตั้งแต่กุญสือชาวญี่ปุ่นเข้ามาทำ
ประมาทไม่ได้เพราะว่าสิงคโปร์ก็ถือเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาเหมือนกัน
วาทะเด็ดของมาโน่หลังผู้สื่อข่าวถามครับ
มีหลายคำถามแต่คำถามนี้แหละครับขึ้นทุกฟีดในโซเชียลมีเดียครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดแพ้เกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
ซึ่งสื่อมวลชนได้ถามไปมาโน่ตอบว่าแน่นอน
ถ้าเกิดเกมนี้แพ้ก็สมควรที่จะไล่ผมออกครับ
มาโน่ก็ยังบอกอีกว่าโซเชียลมีเดียสมัยนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลมาก
อาจจะมีการล้ำเส้นไปบ้างเพราะว่ามีหลายข้อความเนี่ยส่งไปหาเขาส่วนตัวนะครับ
แต่ตัวเองก็ปิดโซเชียลตั้งแต่ก่อนเกมกับจีนแล้ว
ที่การซ้อมของทีมชาติไทยใช้เวลาทบทวนแท็กติกราวหนึ่งชั่วโมง
สภาพทีมก็ไม่มีชนะทิพย์สงกระสินกับพันศาเหมิบูล

แต่ธีรสินแดงดาลงซ้อมนะครับร่างกายเกือบสมบูรณ์ครับ
มีโอกาสมีชื่อในเกมนี้น่าจะเป็นสำรองได้แล้วครับ
เสียตัวจริงก็คาดการณ์กันหน่อยนะครับ
ประตูก็คาดว่าจะเป็นกัมพลปฐมอักขกุลนะครับ
ในขณะที่ สี่แนวรับนะครับ
จะมีสุพรรณทองสงเอเลสดอเลาะนิติพงษ์เสลานนท์และก็ธีรทรบุญมาทันนะครับ
ส่วนตรงกลางสหรัฐอยู่เย็นกับกิจสดากาแมน
แล้วก็สามตัวรุกสุพนัทเหมือนตาเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติและศูนย์หน้าเป็นสุภชัยใจเด็ดครับ
ทีมไทยเจอสิงคโปร์มาทุกรายการ หกสิบสี่ นัดนะครับ
ถ้าหากนับเฉพาะในเวลา เก้าสิบ นาทีเนี่ยไทยชนะมากกว่าที่ สามสิบเจ็ด ครั้ง
สิงคโปร์ชนะไปแค่สิบนัดเสมอกันสิบเจ็ดครั้งนะครับ
แล้วก็ สิบ เกมหลังสุดไทยชนะ แปด เสมอ หนึ่ง นะครับ แพ้ครั้งเดียวก็ย้อนกลับไปถึง สิบเอ็ด ปีก่อนในศึกอาเซียนคัพ
ในรอบชิงเกมแรกนะครับยุคของวินนี่วินฟีดเชฟเฟอร์
ไทยบุกแพ้หนึ่งต่อสามก่อนจะกลับมาชนะหนึ่งศูนย์ในเกมที่สองนะครับ
แต่แพ้ด้วยสกอร์รวมไปสองประตูต่อสามนะครับ
ก็ทีมไทยเป็นฝ่ายชนะสิงคโปร์ตลอดหกนัดหลังสุดที่เจอกันด้วย
ส่วน ห้า เกมหลังของทั้งคู่สิงคโปร์ดูดีกว่านะครับชนะสามแพ้สองส่วนไทยชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง
ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคู่แข่งมันไม่เหมือนกันแล้วก็ความเข้มข้นในเกมมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ส่วนโค้ชไทยออกมามองเกมนี้ยังไงบ้างนะครับทัศนะจากทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาค้าก็บอกว่าสิงคโปร์เล่นกับเกาหลีใช้ได้
แต่ว่าไทยน่าจะผ่านได้เพราะเจอทีมอาเซียนยังเหนือกว่าทุกทีมอยู่สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือ สองศูนย์
ส่วนโคเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับการเจอสิงคโปร์ถ้าได้แค่หนึ่งคะแนนโอกาสไปบอลโลกแทบจะหมดเลย
ก็ฝากน้องควรเล่นตามจังหวะเกมให้มีความหลากหลายในเกมลุก
โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองครับบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องมองว่าจะยิงกี่ลูกเอาสามแต้มก่อนเพราะถ้าไม่ได้ก็จบแล้ว
และน่าจะยากมากขึ้นด้วยก็ถ้าให้ฟันทงไทยชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ
แต่ว่าเรามีรายการออนไลน์นะครับในสื่อของไทยรัฐทุกช่องทางเลยตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็น
ไปดูวิเคราะห์วิจารณ์เกมแบบเต็มตรงนั้นได้